นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งชีวิตของชาวนาหนึ่งคนที่เราลงพื้นที่ไปสัมผัสมา
ยังเดือดร้อนขนาดนี้นะครับแล้วก็แล้วคนอื่นนั้นจะอยู่อย่างไรครับ
รวมทั้งเราได้รับข้อเสนอจากชาวนาจากสกลนครแล้ว คงต้องฝากคุณจอมขวัญถามทั้งสองท่านต่อนะครับว่า
แนวทางเรื่องของการรวมตัวกันขายข้าวนั้นทำได้จริงหรือไม่ครับ
อย่างที่คุณทัศนัยตั้งคำถามมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะว่า
เอาแบบไม่ยาวมากระยะกลางๆนะคะว่าเราจะมีทิศทางไปทางไหนไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซากทุกปีนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของดิฉันสองท่านนะคะ
อีกหนึ่งท่านเป็นภาคเอกชนนะคะแต่ว่า
พยายามจะไปศึกษาเรื่องข้าวด้วยนะคะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ
ฉันจับไม่ถูกเลยนะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยก่อน
แต่ว่าเอาล่ะจริงแล้วเราควรจะคุยเรื่องของระยะยาวกันด้วย
แต่ฉันขอย่อมาค่ะเดี๋ยวคนจะเบื่อโอ้เอาอีกแล้วคุยเรื่องยาวอีกแล้ว ครับ
รู้อยู่แล้วแหละว่าจะทำอย่างไรแต่เอางี้ก่อนนะคะ
คือณตอนนี้นโยบายหรือแม้กระทั่ง ทางที่รัฐจะเดินไปค่ะอธิบดี
ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่าจะเอายังไงจะแก้ปัญหาระยะใช้คำว่ากลางดีกว่านะคะ
แก้ปัญหาระยะกลางแบบไหนคือชัดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ในในระหว่างที่ศึกษาวิจัยรวบรวมข้อมูลไม่ใช่นะคะ ครับ

อันนี้ลงมือปฏิบัติไปแล้วนะครับโดยยิ่งการแก้ปัญหาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ผลิตร่วมกันทำร่วมกัน
มันจะแบ่งลักษณะการทำการเกษตรเนี่ยจะมี สองสาม ลักษณะ
ในการที่จะแยกส่วนนะครับว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยเหมาะไม่เหมาะการทำนา
เพราะวิธีการคิดตรงนี้จะทำให้บอกว่าเราจะคุ้มไหมกับการทำนาอยู่
ถ้าพื้นที่ตรงไหนไม่เหมาะการทำนาอยู่เนี่ย
ต่อให้ลงทุนทำยังไงก็ตามมีแต่ขาดทุนหรือเสียหาย
เพราะตรงนั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ไหมกิจการอย่างอื่นได้ไหม
อาจจะมีความโต้แย้งว่าก็เป็นชาวนาต้องทำนา
นะครับ เราชาวนาก็เป็นอาชีพเกษตรหนึ่งวิธีการหนึ่งของการเกษตร อืม
เพราะอาชีพเกษตรมีหลายหลายสาขาที่จะทำได้
ตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนที่เราจะปรับปรุงไปทำอย่างอื่นได้ไหม
กับส่วนที่สองที่มีศักยภาพหรือมีความเป็นไปได้

ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีกลยุทธ์ในการดำเนินการซึ่งขณะนี้กระทรวงเกษตรได้ดำเนินการแล้ว
มีความสามารถที่อยู่ในเขตเหมาะสมในการทำนาเนี่ย
สิ่งที่เราใช้ขณะนี้คือการแปลงใหญ่ทฤษฎีวิธีการคือร่วมกันผลิต
รวมกันขายรวมกันเพื่อจะสร้างพลังในการดำเนินการ
เพราะฉะนั้นการทำนาแปลงใหญ่หรือทำเกษตรแปลงใหญ่
เนี่ยแนวคิดก็คือว่าถ้าเราอยู่คนเดียวเราทำคนเดียวพลังต่อรองมันจะไม่เกิด
สิ่งที่จะเกิดก็คือทำยังไงเราจะรวมกันผลิต
เพื่อลดต้นทุน เป้าหมายของการทำแปลงใหญ่คือลดต้นทุนการผลิต
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเพิ่มผลผลิตต่อไร่เพิ่มผลตอบแทน

ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จได้
ในขณะที่การใช้พลังกลุ่มในการทำร่วมกัน

ส่วนที่สองเนี่ยส่วนราชการสามารถเข้าไปแนะนำส่งเสริมดูแลนะครับ

เราก็สามารถที่จะต่อรองได้

เราจะไปกันที่เดิมบางนางบวช
เป็นหนึ่งในแปลงใหญ่ภายใต้โครงการประชารัฐ
ใช้ปัจจัยผลิตเช่นเมล็ดพันธุ์ที่ดีเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่มีคุณภาพมีความงอกสูง

สิ่งที่จะเป็นปัญหาที่เรามักจะพูดกันเราจะดูที่ปลายทางโดยดูที่ราคา
แต่ย้อนกลับมาดูที่ต้นทางที่เราควบคุมได้ก็คือต้นทุนการผลิต
ถ้าเราลดต้นทุนการผลิตได้ด้วยตัวเราเอง มันก็คือกำไรที่เพิ่มขึ้น
เช่นเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ดีที่มีคุณภาพความงอกสูง
เพราะฉะนั้นการลดต้นทุนจากหวาน สามสิบ กิโลเป็น สิบห้า กิโลหรือ สิบ กิโลตามคำแนะนำ
ลดต้นทุนไปกว่าครึ่ง ลดต้นทุนการใช้ปัจจัยผลิตบางอย่างเช่นปุ๋ยยานะครับ ค่ะ
และการเก็บเกี่ยวก็ดีการอะไรก็ดีตรงนี้มันสามารถนำไปสู่การลดต้นทุนได้
ซึ่งเราวางเป้าหมายว่าวิธีการที่เราทำณขณะนี้จะสามารถไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการลดต้นทุน

หรือว่าทำนาเองก็ตามทำสิบไร่นะได้หกสิบถังสมมตินะฮะได้หกร้อยกิโลกรัมต่อไร่
ไร่ได้หกตัน ขายได้เจ็ดบาท สมมติว่าเกวียนละ เจ็ดพัน แปดพัน ก็ตามเนี่ย
ได้เงิน สี่หมื่น กว่าบาท ขณะที่ต้นทุนอย่างวิธีที่พี่น้องเกษตรกรทำอยู่กี้เนี่ย
เราเห็นว่า สี่พัน หรือ ห้าพัน ขึ้น เราได้กำไรหมื่นกว่าบาท ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งปีถ้าได้แค่นี้อยู่ไม่ได้แน่
ไร่ต่อครัวเรือนสองคน แรงงานเพราะตรงนี้เนี่ยจึง ค่ะ

เช่นห่วงว่าไม่มีข้าวกิน
ก็กันพื้นที่ไว้ส่วนหนึ่งสักสองไร่

เพื่อจะมีความมั่นคงทางอาหารของครัวเรือน

ทำตามแนวพระดำริของพระองค์ท่านได้ไหม

มากขึ้น เช่นอาจจะมีขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ

ปลูกกล้วย หรือแม้แต่ปลูกพืชผัก

สร้างรายได้ประจำสัปดาห์ประจำเดือนประจำปี
ตรงนี้มันจะเป็นทางออกที่ดีกว่าที่เราจะไปผลิตอยู่ในลักษณะที่ดูแล้วมันไม่ไม่รอด
แล้วเรายังจะไปดำเนินการเพราะฉะนั้นจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ไม่สามารถที่จะไม่เหมาะสมในการทำนาตรงนี้มันจะเป็นเหตุปัจจัย

ข้อมูลตรงนี้ทุกสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอมีพร้อม
ที่จะให้บริการว่าตรงไหนเหมาะไม่เหมาะ

เราเริ่มปีตั้งแต่ปีที่แล้วที่จะมีแผนที่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ได้ขับเคลื่อนมาสองฤดูการผลิตแล้ว นะครับ ค่ะ

สิ่งประเด็นที่ก็คือความคุ้นเคยของพี่น้องเกษตรกร
เราจะพบคำถามอยู่อันหนึ่งว่าถ้าเป็นชาวนาแล้วไม่ทำนาแล้วจะทำอะไร
สิ่งที่จะตอบโจทย์คือชาวนาหรือการทำนาเป็นสาขาหนึ่งของการทำการเกษตร
การทำการเกษตรมีหลายสาขาปลูกผักปลูกไม้ผลเลี้ยงสัตว์ประมงอะไรก็แล้วแต่เป็นอาชีพเกษตร ที่เอื้อต่อกัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยประเด็นที่พี่น้องต้องความเข้าใจ อันที่สองความมั่นใจ
อันที่สามนะครับถ้ายังทำการเกษตรต่อเนื่องทุกปีทุกปีต่อเนื่องโดยที่ไม่ลดรอบการทำนา
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือระบบนิเวศเกษตรที่มันจะเสียหาย ค่ะ
เดี๋ยวฉันกลับมาถามอธิบดีต่อนะคะแล้วก็วันนี้คือเราอาจจะยังไม่ครบมุมสมมติเราพูดถึงประเด็นนี้นะคะ
ต้องถามเกษตรกรตัวจริงด้วยบอกว่าทำไมไม่ปรับล่ะเข้าใจตรงกันไหมปรับได้ไหมนะคะ

คุณบุญชัยกี่ปีแล้วนะคะที่ลงพยายามไปศึกษาเรื่องข้าวเนี่ยค่ะ

แล้วเห็นในฐานะที่ลงไปคุกคีกับชาวนาแล้วฟังเขามาด้วยนะคะ
ในฐานะที่ลงไปทำนาด้วย ค่ะ
เราก็จะเห็นปัญหาของเขา
แล้วก็เดินทางไปในพื้นที่ต่างนะครับ
ก็จะเห็นเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ทุกอย่างก็ตรงตามที่ท่านอธิบดีพูดนะครับ ค่ะ
ก็พื้นที่บางพื้นที่ไม่ควรปลูกข้าว นะครับ
แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในในในอุตสาหกรรมค้าข้าวนะครับ
ก็มีเรื่องของโรงงานใหญ่ที่เกิดขึ้นมา
เพื่อปรับปรุงคุณภาพข้าว
ข้าวที่ไม่สวยไม่ดีสามารถทำให้เป็น ข้าวหอมมะลิได้
ดังนั้นเกษตรกรที่ปลูกข้าวหอมมะลิ
ราคาก็จะสู้กับไอ้ข้าวหอมมะลิปลอมไม่ได้ ใช่ไหมฮะ
แต่สิ่งที่เขาปลอมไม่ได้คือข้าวกล้องของข้าวหอมมะลิ
หรือข้าวหอมมะลิสีแดงข้าวหอมมะลิสีดำนะฮะ
สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นโอกาสที่ เกษตรกรในพื้นที่
ที่เหมาะที่จะปลูกข้าวหอมมะลิควรทำนะครับ
การรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนก็จำเป็นนะครับ
คุณบุญชัยถ้าฉันเอาใจของชาวนาเท่าที่คุณบุญชัยได้
ทั้งลงไปทำเองด้วยแล้วก็คลุกคลีมาเนี่ยนะคะ
คือถ้ามาตามแนวที่อธิบดีบอก ปัญหาคืออะไรคะ
คุ้นชินคือก็ทำนามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายอยู่ดี

ครับแต่ว่าถ้าถ้าลองดูก็ก็ไม่ไม่เสียหลายนะครับ
ผมคิดว่า เรามีโครงการเกษตรกร สำนึกรักบ้านเกิดนะครับ
ประกวดกันมา แปด ปีแล้วนะครับ ปีนี้จะให้รางวัลวันที่ เจ็ด ธันวาคมเนี่ยนะครับ ค่ะ
ทุกคนที่ปรับเปลี่ยนไปทำตามแนวพระราชดำรินะครับ
คือปลูกเกษตรผสมผสานนะครับ
อย่างที่ท่านอธิบดีได้เรียนท่านผู้ชมไปนะครับว่า
พื้นที่เอาเอาเฉพาะที่พอดีถ้าปลูกข้าวไม่เหมาะก็ปลูกข้าวเฉพาะพอกิน
ที่เหลือปลูกไม้เก้าระดับก็ได้นะใน
ในไม้เก้าระดับที่พระองค์ท่านพระราชทานให้ก็มีที่เอาไว้กินประจำวันนะครับ
ประจำเดือนประจำปี เนี่ยสิ่งเหล่านี้
แล้วก็พืชเศรษฐกิจที่เอามาชดเชยกัน มันก็ทำได้
ถ้าเป็นชาวนาซึ่งเป็นรายเล็ก เช่านาเขาทำ
เรายังใช้วิธีนี้กับชาวนากลุ่มนี้ได้เหรอคะ อันนั้นก็เป็นปัญหา
อีกปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในประมาณหลายร้อยปัญหานะฮะที่เขาจะมีประจำวันของเขาเนี่ย
ผมคิดว่าภาครัฐก็พยายามอยู่ก็ก็อาจจะต้องเข้าไปร่วมกัน หาหนทางนะครับ
ที่ข้าวแลกปลาหรือข้าวแลกผลไม้อะไรก็พยายามกันไปนะครับ
ผมว่ามันมัน เหมือน ความตั้งใจถ้าเรามีแล้วก็พยายามแก้ไขไป
คุณบุญชัยกรณีเรื่องของการรวมกลุ่มกันอย่างคือจริงแล้วมันมีหลายรูปแบบนะคะ
เป็นสากรเป็นวิสาหกิจหรือแบบใดก็แล้วแต่ที่มีการรวมกลุ่มกันอันนั้นกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็บวกเมื่อสักครู่นี้ที่คุณยุธยาสัมภาษณ์ชาวนาจากสกลนครด้วยเนี่ยนะคะ
ขอให้อยู่ในการบริหารจัดการขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นได้ไหม
คือเอานิยามการรวมกลุ่มก่อนการรวมกลุ่มสำคัญแค่ไหนของการเป็นชาวนาคะ
ว่าในพื้นที่ที่มันเหมาะสมนะฮะแล้วมีข้าวพันธุ์ดีเนี่ยการรวมกลุ่มเนี่ยมันมันจะให้ให้ประโยชน์สูงสุด
เหมือนที่เราประกวดปีนี้เรามีมีคนที่ปลูกกาแฟ เขาก็ไปรวมกลุ่ม คือเขาไม่ปลูกคนเดียวแต่ว่าเขาทำ branding นะ ในฐานะกลุ่ม ค่ะ ในฐานะกลุ่ม
ซึ่งดีกว่า ซึ่งดีกว่าก็ขายได้ในฐานะกลุ่มเป็นตัวแทนกลุ่ม ค่ะ
แล้วตรงไหนเหมาะปลูกอะไร เลี้ยงอะไร ก็ต้องทำตามที่รัฐบาลแนะนำ ค่ะ
ไม่ปลูกเกินนะฮะแล้วก็ไม่ไม่ปลูกเลี้ยงผิดผิด แบบของเขานะฮะ

ธิบดีกรมเสริมสหกรณ์ ผมได้ใช้วิธีการนี้กับสหกรณ์การรวมกลุ่มที่ดีของภาคประชาชนคือให้ประชาชนเข้ารวมกลุ่มกัน เพื่อบริหารธุรกิจ

ไม่ว่าวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือแม้แต่สหกรณ์

เดี๋ยวนี้มีมากกว่า ร้อยสามสิบ สหกรณ์ที่มีโรงสีของเขาเอง
สามารถมีแบรนด์เขาเองมีสินค้าเขาเอง

ผมได้ตั้งโครงการกระจายสินค้าในสากลขึ้นมา
ให้สากรในภาคอีสานที่มีข้าวดี

ก็จะนิยมบริโภคข้าวหอมมะลิเป็นส่วนใหญ่

จับคู่กันระหว่างสหกรณ์กับสหกรณ์

และสตูนก็จะเป็นเครือข่ายจังหวัดใกล้เคียง
รับข้าวจากทางทางอีสาน

ผลไม้หรืออาหารทะเลขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ในวันนี้

และความสม่ำเสมอของคุณภาพ การรักษาคุณภาพ
สินค้าไปสินค้ากลับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการมาก
อันหนึ่งผมขออนุญาตกลับไปประเด็นนิดนึงได้ไหมครับว่า
ความคุ้นชินของพี่น้องเกษตรกร ผมผมอยากจะมองอย่างนี้นะครับ ค่ะ
วันนี้การทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ผมไม่อยากเห็นว่าทำการเกษตรมันแค่เป็นจารีตประเพณี
ที่ตื่นเช้ามาฝนตกต้องหว่านข้าว
ผมอยากเห็นว่าทำการเกษตรที่จะพัฒนาได้เนี่ย

คือทำมีอาชีพด้านการเกษตรทำเป็นเชิงธุรกิจ

แต่ว่าเกษตรกรต้องเป็นผู้บริหารธุรกิจด้านการทำการเกษตรของเขา
ที่จะต้องมีการวางแผนทำการธุรกิจนะครับทำการเกษตร
ต้องมีการทำการอย่างมีแผนงานนะครับ
มีการดูแลเรื่องการสิ่งที่จะนำเข้าการลงทุน
การขายการดำเนินการเพื่อให้เกิดก่อให้เกิดรายได้

แล้วก็เข้าไปรับจ้างขับแท็กซี่กลับมามาเกี่ยวข้าว

เพราะตรงนี้ถ้าจะทำอาชีพทางการเกษตรเนี่ย
เราพยายามจะส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งด้วยตัวเขาเอง
สามารถที่จะทำแผนธุรกิจของตัวเองได้แผนฟาร์มได้
ในขณะเดียวกันเรามีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ที่จะเข้ามาช่วยเป็นวิทยากรช่วยดูแล
ซึ่งตรงนี้กรมเสริมการเกษตรเองเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ของเราที่ลงเข้าไปประกบ
นะครับในการที่จะสร้างแผนธุรกิจรายครัวเรือน หรือแผนธุรกิจกลุ่มของแปลงใหญ่ให้เกิดขึ้น
ตรงนี้สิ่งที่เรากำลังดำเนินการไม่ใช่ไม่ดำเนินการไม่ใช่คิดนะฮะ
ได้ดำเนินการไปแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะ
เกษตรกรที่รวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่ที่ทางธกสสนับสนุนเงินกู้ในการที่ทำการเกษตร
เขาดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะอย่างเดียวที่เขาต้องการคือแผนธุรกิจของกลุ่ม
นะครับอันนี้คือประเด็นที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้
เดี๋ยวที่ฉันมีถามเรื่องกรณีชาวนารายเล็กด้วยนะคะ
ว่าถึงแม้ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนแต่มันไม่ได้ขยับตัวได้ง่ายนะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะสำหรับสองท่านค่ะ

เดี๋ยวไปเอาข้อมูลเพิ่มจากคุณทัศนัย

มันมีสิอุปสรรคไม่มีใครไม่อยากให้ชีวิตดีขึ้นหรอกนะคะ

ทางหน่วยงานภาครัฐได้รับรู้รับทราบไหม
แก้ให้ตรงกับแต่ละกลุ่มซึ่งปัญหาต่างกันหรือเปล่า

อย่างที่นำเสนอไปว่าอนาคตของข้าว
มีอุปสรรคพอสมควรกับเรื่องของความต้องการบริโภคข้าวต่อหัว

คาราคาซังอยู่ที่อธิบดีนิดหน่อยนะ คะว่า ยินดีครับยินดีครับ
ลักษณะที่แม้แต่คุณบุญชัยเองก็เห็นด้วยว่า

เพราะว่าข้อมูลมาแนวนี้แนวโน้มเป็นแบบนี้
แต่คำถามคือว่ามันเหมาะกับชาวนาทุกลักษณะเหรอคะ ครับครับสำหรับรายเล็กเนี่ยที่จะปรับเปลี่ยนใน
การที่กรณีที่พื้นที่ไม่เหมาะสมนะครับภาครัฐเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะไม่มีแนวโน้มมีโครงการเรียบร้อยแล้วพร้อมจะให้การสนับสนุนโดยเฉพาะยิ่งในปีนี้
เราเริ่มต้นที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่ ที่วิเคราะห์จาก Agri-Map แล้วไม่เหมาะสมเลย จะปรับขอให้ปรับเปลี่ยนถาวร จะทำสองลักษณะสองกลุ่มนะกลุ่มแรกคือนำไปเลี้ยงสัตว์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ ไม่ว่าเรื่องของโคเนื้อซึ่งขนาดนี้แพงมากนะครับ ค่ะ
หรือว่าโคนมก็ดีหรือแพะหรือว่าสุกร

ส่วนที่สองอีกสี่แสนสองหมื่นไร่เนี่ย

หรือจะเอามาเลี้ยงเนี่ยรัฐก็ให้การสนับสนุนนะครับทั้งเงินกู้และเงินให้เปล่า
อีก สี่แสนสองหมื่น ไร่ที่กรมส่งเสริมการเกษตรรับผิดชอบตรงนี้
เรากำลังรวบรวมข้อมูลจากพี่น้องเกษตรกรอยู่ขณะนี้
มีผู้สมัครเข้าร่วมมาแล้ว สองแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไร่นะครับประมาณ สามหมื่น กว่ารายเนี่ย
การให้การสนับสนุนตรงนี้ในการปรับเปลี่ยนก็จะมี สองสาม ส่วนนะครับ
หนึ่งก็คือขอใช้พื้นที่ไม่เกินห้าไร่นะครับจะสนับสนุนเรื่องการขุดบ่อนะครับเป็นค่าใช้จ่าย
นะครับสนับสนุนพันธุ์ปลาสนับสนุนพันธุ์สัตว์นะครับแล้วก็ต้นไม้พันธุ์ไม้
วงเงินรวมแล้วประมาณ สามหมื่น บาทเศษ ซึ่งเกษตรกรแต่ละรายเนี่ยสามารถได้เงินให้เปล่าเลยนะครับจากภาครัฐ
ท่านสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับตรงนี้เนี่ยภาครัฐจะให้การสนับสนุน
ขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก่อนเข้าฤดูแล้ง
ขณะนี้ผมยังเป็นกังวลอยู่ว่าผมมีเป้าหมาย สี่แสนสองหมื่น ไร่ที่ต้องปรับเปลี่ยนอย่างถาวร

อันนี้ก็เป็นโครงการที่มีโครงการพร้อมจะดำเนินการทันที

คุณบุญชัยคือในกรณีที่เกษตรกรต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยนะคะ

อย่างถ้าแบบครอบครัวเราทำอะไรมาเป็นสิบสิบปีตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยนะคะ
คือการจะบอกว่าคุณต้องยอมรับความจริง
แล้วเนี่ยเขาเลือกมาให้แล้วคุณต้องไปเนี่ย

คุณบุญชัยมีมุมมองไหมว่าคือเราควรจะคิดหรือควรจะทำ

แต่สมมุติดิฉันไม่พร้อมอะ ดิฉันจะ

เป็นหมู่คณะไปเยี่ยม ปราชญ์เกษตรที่มีกระจายกันอยู่ทั่วประเทศนะครับ ค่ะ

นะฮะเดี๋ยวนี้ก็ใช้สมาร์ทโฟนกันเยอะขึ้น
ข้างในจะมีทั้งคลิปวีดีโอของ
สิ่งที่สามารถไปทำ
แล้วสร้างรายได้เท่าไหร่นะครับ
แล้วก็จะมีราคาสินค้าการเกษตรทั้งหมดนะครับ
ที่รายงานประจำวัน
ถ้าทางราชการเสนอมาให้ทำอย่างนี้อย่างนี้
เราก็สามารถคำนวณได้นะครับว่า
ถ้าเราเปลี่ยนจากการปลูกข้าวแล้วเรารู้ว่า

นะครับถ้าเราไปเลี้ยงสัตว์ด้วยปลูกผลไม้ด้วย
ปลูกธัญพืชนะครับ

คุณบุญชัยจากการที่คุณบุญชัยเป็นนักธุรกิจแล้วลงไปปลูกข้าว

เหมือนกับถ้าดิฉันพยายามจะจินตนาการว่าก็ดิฉันปลูกข้าวมาตั้ง
แต่เล็กแต่อ้อนแต่ออกเนี่ยนะคะ
แล้วอยู่ดีให้มาเปลี่ยนชีวิตเลยเนี่ย

ผมว่ายากแต่ว่ามันมันก็มีตัวอย่างให้เห็น
ตัวอย่างนี้ผมว่า
ถ้าเราไม่ไปดูคนที่เขายอมเปลี่ยนตัวเอง
เขาวันนี้ สามารถซื้อรถเบนท์ได้
มันเป็นเรื่องที่เกษตรกรที่เราให้รางวัลไปนะครับ
เราไปเยี่ยมเขาเมื่อประมาณต้นปี
เพิ่งถอยเบนท์ให้กับลูกสาว นะครับ
เขาเป็นเกษตรกรที่มีที่ดินเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
มีต้นทุน ของเขาอยู่แล้วอะค่ะมีที่ดิน
ไม่ใช่เกษตรกรที่เช่านาเขาทำป่ะคะ

อาจจะเป็นคนละกลุ่มแต่ว่า
น้อมนำแนวทางพระราชดำริมา
ใช้ทุกบริบทมาให้เป็นประโยชน์กับการทำงานของตัวแกเองนะครับ
เดี๋ยวมีคำถามหนึ่งค่ะเอาแบบเร็วเลยเนี่ยนะคะ
ก็คือว่า สภาพของการปรับเปลี่ยนยังปรับไม่ได้
แต่เอาเท่าที่มีอยู่ในมือเนี่ยคุณบุญชัยในฐานะคนทำธุรกิจนะคะ
ฉันทำไงให้ขายของได้โดยที่ไม่ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบ

มันมียุทธศาสตร์กลวิธีอะไรแบบง่ายไหม?

ถ้าเราเป็นเกษตรกรรายเล็กนะฮะ

ว่าคุณจะตั้งแบรนด์อะไรยังไง

วิธีส่งก็มีหลายแบบฮะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าปลูกข้าวอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ต้องรับผิดชอบจนถึงเกือบปลายทางด้วยใช่ไหมคะ

อย่างที่พระองค์ท่านสอนเรานะฮะเอ่อ

อันที่สองก็โลกมันกว้างแล้วนะฮะ
เราเปิดข้อมูลดูได้
ว่าที่นี่เขาซื้อกันเท่าไหร่นะครับ
ไม่ต้องขายข้างบ้านตลอดเวลา

เรียนมักจะถามไม่ว่าจะถามใครนะคะ
ก็จะถามจากชาวนาที่เป็นขนาดเล็กที่สุดก่อนค่ะ
เพราะถ้าเราจะบอกว่าชาวนาที่เขามีถุงถังอยู่แล้วนะคะ

ชาวนาที่ไม่ได้มีปัญหาเนี่ย

ขออนุญาตใช้คำคุณบุญชัยนะฮะวันนี้เนี่ยเรา
เรามีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะครับ

ทำเองไม่ได้คนอื่นเลยคนคนนั้นก็เป็นเกษตรกรแล้วก็มีปัญหามาเช่นเดียว

ผมคิดว่ามาได้ได้ถูกต้องก็คือตอบโจทย์ได้แล้วว่า
หนึ่งไม่แน่ใจดูเขาก่อนไปเรียนรู้จากเขาก่อน
อันที่สองไม่แน่ไม่มีความสามารถการลงทุนรัฐให้การสนับสนุน

ศูนย์จากศูนย์องค์กรภาคประชาชนเราปฏิรูปเกษตรรอบนี้
เราใช้ศูนย์องค์กรภาคประชาชนเป็นแกนกลาง

ภาครัฐลงไปสนับสนุนการเปลี่ยนเปลี่ยนการเกษตรของทั้งหมด
โดยใช้สปกเป็นแกนนะครับ ตรงนี้

เราไม่ต้องไม่ไม่ไม่ไม่เป็นประเด็นเลยนะครับ

ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองที่ผมผมผมเติมประเด็นเมื่อกี้นึงว่า

หลักการง่ายๆของสินค้าเนี่ยเรามีของดีเนี่ยใคร

อย่างเมื่อวานผมไปที่กระสังที่บุรีรำที่ต่อสุรินทร์นะ

ชาวบ้านขึ้นมาขายแล้วก็มีพ่อค้าหรือว่าพวกเราที่ในตลาดไปซื้อ
ได้ของดีของนี่แท้เลยของข้าวใหม่เลย
ของดีใครๆก็อยากซื้อหานะครับ

เพราะฉะนั้นการปรับสินค้าเกษตรวันนี้เนี่ย

เขาอยากได้ของดีความปลอดภัยของอาหารเป็นประเด็น
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราผิดของดีมีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับ
ที่ไหนก็อยากซื้อเพราะฉะนั้นประเด็นอันหนึ่ง

สินค้ามาตรฐานคุณภาพกลับมารายย่อยเกษตรกรรายย่อย

ไม่ได้ไปแตะอยู่กับรายใหญ่หรือเราเราก็ไม่ได้ทิ้ง

เพื่อลดเงื่อนไขว่าภาครัฐทำได้สิ

เปรียบเสมือนวัดที่คนกรุงเทพขึ้นเยอะแยะเลย
แต่ว่าคนชาวบ้านเท่านั้นไม่รู้จัก

จะเป็นประเด็นที่นำไปสู่การเรียนรู้ได้

หรือสพกแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์อยู่ทั่วประเทศแล้วครับ

คุณบุญชัยถ้าให้พูดแทน

ยังไม่ตรงจุดหรือควรจะไปเพิ่ม

จากรัฐบาลหนึ่งไปรัฐบาลหนึ่งซึ่ง

บางทีถ้าเขาประกันราคาข้าว

เขาจะจริงจังกับสิ่งที่เขาทำ

ทำข้าวก็มีชื่อมีเสียง

คือถ้าพื้นที่ตรงทุ่งกุลาเนี่ยนะฮะ

ซึ่งดีกว่าทางข้าวเหนียวทางอีสาน

ขายคนภาคกลางก็ได้ราคา

แต่รัฐก็ต้องให้ประชาชนมั่นใจด้วยนะ

คุณชัยคิดว่าอะไรคือสิ่งที่น่าจะแก้ปัญหา

ให้เขาอยู่ได้แบบยั่งยืน คือการเข้าไปช่วยแบบเป็นครั้งคราวเนี่ย มัน
ทำให้เขาไม่ไม่ไม่ช่วยตัวเอง ไม่ไม่ยืนหยัดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
วันนี้การเปลี่ยนแปลงสำคัญมาก

เพื่อจะยืนบนขาตัวเองให้ได้
ต้องยอมรับข้อมูลใหม่เข้ามา
ต้องยอมรับการไปศึกษาจากคนอื่น
ค่ะ นะครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกนะคะข้อมูลมีเยอะค่ะ

แล้วก็สรุปข้อมูลมาใช้ร่วมกันได้แบบไหน
ยังไงเบื้องต้นแขกรับเชิญสองท่านวันนี้ขอบคุณมาก
นะคะ ขอบคุณค่ะครับ ยินดีครับ